คุณคะพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคะโอ้ยปลื้มปิ่มปลื้มใจแทน
มาดูเรื่องที่ฮอตฮอตกันบ้างนะคะสำหรับหนุ่มวิกพระรามสี่
ปล่อยให้สาวเนี่ยเขาโชว์เซ็กซี่กันไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ล่ะ
ถึงตาหนุ่มบ้างบุกไปทะเลภูเก็ตเลยค่ะดูซิมันจะร้อนแรงเวอร์ขนาดไหน
โอ้โห ทะยานลงไปเลยเห็นไหมคะคุณ ยกทีมกันไปทะเลภูเก็ตเลยนะ
บอกเลยว่าเดือดปุดเลยค่ะแต่ที่บอกว่าปุดเนี่ย
มองข้ามเรื่องซิกแพคไปได้เลยนะคะเพราะว่าแก๊งนี้เขาเน้นฮาเป็นหลัก
นำโดยเจ้าพ่อเกลียนนะคะอย่างบอยปกรณ์ค่ะ
บวกกับความเทลนด์ของสามหนุ่มรุ่นน้องนะก็มีปั่นจันปรมะเป๊กเปมนัสแล้วก็เต้ยพงศกรค่ะ
ดูจากภาพนี้แทบจะไม่ต้องมีคำบรรยายเลยนะเพราะว่าทั้งสี่หนุ่มเขาโพสต์ท่าครอบคลุมไว้หมดแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบกรุ๊ปแบบแนบชิดก็มีหรือจะเป็นแบบในแบบเลยนะวิญญาณในแบบลงก็มีนะคะโชว์ความ firm นิดนึง
และที่ขาดไม่ได้เลยจะเห็นจะเป็นการลีลาโพสต์ท่าใต้น้ำสงสัยไม่ยอมคิมหมากไงก็เลยขอโพสต์ใต้น้ำบ้าง
ชายล้วนนะคุณ อันนี้ชายล้วนนี่ชายล้วน แต่ละคนบอกเลยไม่ยอมจริงๆค่ะ เออดีนะมีภาพอย่างนี้มาสาวๆก็หัวใจกระชุ่มกระชวยนะคะ นี่แหละโอ้ยอยากจะไปบ้างเลยนะคะทะเลภูเก็ตนะแต่ละคนก็ fit firm นะ ดูคลองแถวหน้าออฟฟิศก่อนไหมเผื่อจะมีอะไรดีๆ ท่วมเต็มเลยนี่อย่าให้ฝนตก
ไม่ได้นะ เราเราไม่พูดปัญหา